อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ
ความสูญเสียมันก็มาโดยไม่รู้ตัว
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะครับ
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ไปชนท้ายรถกระบะ

คือสามีมาเห็นศพเนี่ยโอ้โหกอดศพ

ก็ทำใจไม่ได้ฮะ
คือมันรวดเร็วมากครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่เป็นภาพที่นายสิทธิศักดิ์
มั่นยืนอายุยี่สิบหกปีนะครับ
ก็ ร้องไห้กอดศพนะฮะ
ภรรยาคือนางมณีวันนะ

หลังจากประสบอุบัติเหตุบนถนนนะครับ

อยู่เลยทางออก ปั๊มน้ำมันปตทเชียงรากน้อยอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
ประมาณยี่สิบเมตรช่องทางด้านซ้ายมุ่งหน้าบางประหันนะครับ
มีจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำชนติดคาอยู่กับท้ายรถกระบะ
คนขับรถกระบะบอกว่าพาครอบครัวมาจากสมุทรปราการ
กำลังจะไปทำบุญที่นครสวรรค์ตอนที่ขับรถออกมาจากปั๊มน้ำมัน
รู้สึกเหมือนกับรถถูกชนท้าย ก็เลยจอดรถลงมาดู
พบว่ามีจักรยานยนต์พุ่งมาชนท้ายนะฮะแล้วรถติด ท้ายรถเลยอะแบบนี้นะครับ
ส่วนนางมณีวันคนขี่จักรยานยนต์ก็เสียชีวิตอยู่ที่ถนน
แฟนนุ่มของผู้ตายนะคะนายสิทธิศักดิ์พอรู้ข่าวก็ไปที่เกิดเหตุ
แล้วก็อย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่ล่ะค่ะ
อดร่างไร้วิญญาณของคนรักนะคะแล้วก็ร้องไห้แทบขาดใจ
กู้ภัยก็ต้องนำตัวไปปฐมพยาบาลคือร้องไห้จนแทบเป็นลมอะค่ะ
แฟนของผู้ตายบอกว่าตัวเองบ้านอยู่ซอยวัดเสด็จ
ตอนเกิดเหตุอยู่บ้านเพื่อนไม่รู้ว่าแฟนสาวขี่รถไปไหน
แต่ก็โทรศัพท์มาบอกกับแฟนแล้วว่าอย่าออกไปไหนนะ
สุดท้ายก็มาเกิดเหตุนี้นะคะ
ญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดแล้ว
อืมก็มันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบ